เริ่มกันที่เรื่องราวของการแข่งขัน

ตอนนี้ปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ติดตามบรรยากาศกันได้นะครับจากรายงานครับ

แม้ว่าสถานการณ์ทั่วโลกจะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า
ในการใช้เรื่องของทักษะเป็นตัวชี้วัด
ถือเป็นอีกหนึ่งเวทีปราบเซียน
ผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ
เคี่ยวกันมาเกือบสามเดือนตั้งแต่รอบคัดเลือก
โดยโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์
คว้าแชมป์มาได้สองรุ่น เจ็ดถึงแปด ปีและ เก้าถึงสิบ ปี
ส่วนแชมป์รุ่น สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีเป็นของทีมวัดกู้เอ
มากกว่าผลแพ้ชนะสิ่งที่ผู้ปกครองต้องการให้ลูกได้รับ
ก็คือประสบการณ์จากโลกภายนอก
ถือเป็นบทเรียนนอกตำราวิชานอกห้องเรียน
เพราะไมโลเชื่อว่ากีฬาคือครูชีวิต
มาก็เพื่อแบบมาเจอเพื่อนๆนะเจอเพื่อนใหม่ได้เจอเพื่อนใหม่มิตรภาพที่ดีแล้วก็ให้เด็กได้ออกกำลังกายครับผลแพ้ชนะนี่ไม่สำคัญนะครับคือให้เด็กได้เจอเพื่อน
หลังจบการแข่งขันไมโลจัดเตอร์ไพรส์
ฟุตซอลนัดกระชับมิตรให้กับทุกรุ่นอายุ
ทีมชนะเลิศพบกับรองชนะเลิศ
และถึงแม้ในรุ่น เจ็ดถึงแปด ปีทีมบุรารักษ์อาคาเดมี่
จะได้อันดับสองรวมทั้งในเกมกระชับมิตรเป็นฝ่ายพ่ายแพ้
แต่บรรดากองเชียร์ผู้ปกครองก็สร้างสีสันได้อย่างสนุกสนาน

ถึงเราจะแพ้แต่ว่าตั้งแต่รอบแรกมา

ผมก็โอเคครับในเรื่องการพัฒนาการของเด็ก
ประสบการณ์ได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะแพ้ชนะ
แต่ถ้าชนะชัยชนะคุณก็ไม่อาจจะยั่งยืนตลอดไป
เพราะฉะนั้นต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ

แต่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับเด็กที่ลงแข่งขันรายการนี้
ความผิดพลาดกลับไปพัฒนา
เป็นแรงผลักดันเพื่อความสำเร็จในวันข้างหน้า